ตอนนี้ก็ห้าวันกว่าแล้วนะ

อยากจะได้ทราบข่าวดีเร็วนะครับ
ล่าสุดครับก็มีกำลังใจเข้ามาเยอะแยะจากหลายพื้นที่นะครับ
อดีตนายรมนตรีประธานที่ปรึกษาพักประชาธิปัตย์นะครับ
ซึ่งเป็นอดีตสสตรังหลายสมัย
วันนี้คุณชวนเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามข่าวการช่วยเหลือนักฟุตบอล

ไปสัมภาษณ์คุณชวนที่บ้านพักที่จังหวัดตรังนะครับ
คุณชวนบอกว่าเฝ้าติดตามสถานการณ์จากสื่อมวลชน
มาตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวแล้ว
แล้วก็ฟังข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยา
วิศวกรรมที่ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเจาะถ้ำเจาะภูเขา
อกจากนี้ก็ยังมีหลายหน่วยงานที่พยายามให้ความรู้
มีส่วนร่วมในการหาทางแก้ปัญหา

ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นหน่วยซิล

แต่มันก็มีปัญหาอุปสรรคจากธรรมชาติ

คุณชวนหลีกภัยบอกว่าเหตุการณ์นี้ในกลุ่มสอสอ

ไม่ไปดีกว่าค่ะเพราะเกรงว่า
จะไปกระทบกับการทำงานของเจ้าหน้าที่
ใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะไม่มีไม่มี ผ่านมาหลายวันแล้วยังไม่มีร่องรอยหมายถึงว่ายังไม่พบเนี่ย ไม่แน่ใจ
กันว่า บรรดา นักกีฬาเด็กทั้ง สิบสาม คนและครูด้วยเนี่ย จะจะไปอยู่ตรงมุมไหน เราก็นึกภาพไม่ออกครับ
สเขาก็คุยกันเรื่องที่จะไปเยี่ยม

จะเป็น ไปเกะกะ

ก็เลย ก็เลยติดตามเหตุการณ์จากข่าวสารที่สื่อรายงานครับ

ท่านครับเรื่องฝันกำลังใจของเจ้าหน้าที่
ผมว่าเจ้าหน้าที่คงมีขวัญกำลังใจดีอยู่แล้ว
ถ้าจะถ้าจะเป็นห่วงหน่อยก็

ที่คงอยู่ในอาการที่

แล้วก็ระดมสมองช่วยกันคิด
ที่เขาพยายามช่วยเหลือเรื่องนี้
บ้านพักคุณชวน
ที่จังหวัดตรังนี่อยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะชื่อว่าบ้านวิเศษกุล
ก็จะเงียบสงบหน่อยนะครับ ส่วนนี้คือภาพของพื้นที่เกิดเหตุ
ที่เราตามหาทั้งสิบสามชีวิตอยู่นะครับ ซึ่งคุณชวนเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ค่ะ
ยังมีชีวิตคงจะหลบอยู่มุมใดมุมหนึ่งภายในถ้ำ
ซึ่งต้องฟังข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญ
และเจ้าหน้าที่ที่เข้าช่วยเหลือแต่ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
ในการที่จะส่งไปให้นะครับทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองของน้อง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่กำลังปฏิบัติงานกันอย่างสุดความสามารถ
นี่ก็ต้องใช้โดรนช่วยสำรวจด้วยนะคะจะได้หาปล่องต่างได้ง่ายยิ่งขึ้น
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะนักวิ่งชาวสุราษฎร์ธานีกว่าร้อยคน
เขาก็รวมตัวกันไปไหว้สารหลักเมืองที่สุราธานี
ซึ่งคณะนักวิ่งทั้งหมดออกวิ่งจากศาลหลักเมืองไปยังพระธาตุศรีสุราชเขาท่าเพชร
ระยะทางรวมแล้วเนี่ย เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร
ก็เพื่อจะไหว้ขอพรพระธาตุศรีสุราช
คุ้มครองทุกคนให้ออกจากถ้ำมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ส่วนที่ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช
ห้าแยกพ่อขุนตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลห้า
เทศบาลนครเชียงรายกว่าร้อยคน
นำดอกไม้ทูบเทียนกราบสการะอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช
ร่วมใจการอธิษฐานขอให้พ่อขุนเมงรายมหาราช
ผู้สร้างเมืองล้านนาช่วยคุ้มครอง
แล้วก็ปกปักรักษานักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอาคาเดมี่

ซึ่งก็ยังหาตัวไม่พบในเวลานี้นะคะ
นายจำรัฐชัยมูลรองผู้มนวยการโรงเรียนเทศบาลห้า
บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ
ทั้งคุณครูทั้งนักเรียนที่โรงเรียนก็เป็นห่วง
แล้วก็ติดตามข่าวสารอยู่ตลอดนะครับ
แล้วทุกวันเนี่ยที่ไปสอนหนังสือนะคุณจุธารัฐ
อาจารย์จำรัฐบอกว่าโอ้โหนักเรียนจะถาม
ถามอาจารย์จะเจอไหมเมื่อไหร่จะเจอ
อาจารย์ก็ได้เฝ้าแต่บอกว่าเชื่อว่าต้องเจอ

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยชวนทุกคนมาส่งกำลังใจ
เพื่อที่จะไปให้ถึงในพื้นที่นะครับ
ก็มาร่วมกันกราบพ่อขุนเมงรายมหาราชในวันนี้นะครับ